คราวนี้ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปทำบุญ
กำลังไหว้พระอยู่หน้าพระประธานเลยโดนคนร้ายเข้ามา
คือไม่ใช่มาขโมยเงินวัดทำบุญอะไรนะ
มาขยำหมับเขาที่ก้นของเธอ
แล้วหลังจากนั้นนะรีบออกไปเลยค่ะ

อันนี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยจับภาพเอาไว้ได้เลย
นี่อยู่ในพระอุโบสถที่วัดศรีสว่างวงหรือว่าวัดเกาะเสือ

แล้วเนี่ยผู้ชายคนที่กางเกงขาสั้นเนี่ยค่ะก็เดินตามมาผู้ชายเสื้อส้มเนี่ยนะ

เมื่อกี้เหมือนกับมีการพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง

ผู้หญิงก็เดินไปหยิบให้คือไม่ได้คิดอะไร

แล้วนี่ดูภาพในวงกลมเธอกำลังนั่งไหว้พระอยู่

คือซุดตัวนั่งแล้วเอาสองมือขยำก้น
คลิปนี้มันขาดหายไปนิดนึงนะคุณนะ
คือตอนผู้หญิงหยิบทูบหยิบเทียนมาให้ผู้ชายคนนี้แล้ว

ผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าไหว้พระตามปกติ
แล้วก็เหมือนเอาเทียนเอาทูบไปปักไว้หน้าพระประธาน
จากนั้นผู้หญิงเขาก็เดินมานั่งพับเพียบ

ผู้ชายเสื้อส้มก็เดินออกไปจากโบสถ์ อืม
และสามสิบวิ เนี่ยมันห่างกันไม่นานนะคะ
กลับมาอีกรอบนึงแล้วมาก่อเหตุขยำก้นนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ลุกขึ้นตามทันที

เธอก็ย้อนกลับมาเอากระเป๋าถือของเธอสักหน่อยหนึ่ง
เออส่วนผู้ชายค่ะโน่น
แล้วก็ขี่ออกจากวัดไปแบบเร็วเลย
ทีนี้ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายวิ่งตาม
จะไปเอาเรื่องจะไปจำทะเบียนรถก็ไม่ทันแล้วค่ะ
แต่ทีนี้เธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะเธอบอกว่านี่ต่อหน้าองค์พระประธานนะ

กลัวบาปกลัวกรรมกันหรือไงนะฮะ
ใช่เดี๋ยวให้ตัวเธอเล่าเหตุการณ์เลยละกัน
ก็มาไหว้พระปกติมาไหว้พระแล้วก็จะไปทำงานนะคะแต่ก็

ก็เด็กหนุ่มนะคะไม่เกินสามสิบปีมาขอทูบกับเทียน
ก็เลยบอกว่าน้องก็เดินไปหยิบให้
แล้วก็บอกว่าใช้เท่าไหร่ก็วางไว้ตรงนั้น
วางเสร็จก็ตัวเองก็เดินมาไหว้พระปกติ

เขาหายไปพักนึงเลยนะคะแล้วก็กลับมาขยำก้น

แรงค่ะแรงสองครั้งเลยค่ะ
ครั้งเลยสองครั้งแล้ววิ่งหนีไปเลยค่ะ
เสียหายเธอบอกว่าเธอโดนขยำแรงจนก้นเธอระบมเหมือนกัน

แต่ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะ
ตัวเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้มันคล้ายกับผู้ชายคนที่เคยเป็นข่าว
คือก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สามกรกฎาคมคุณผู้ชม
เราเคยเล่าข่าวไปข่าวนึงว่ามีผู้ชายเนี่ย
มาช่วยตัวเองมาสำเร็จความไคร้อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ที่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สาม
ก็แถวเดียวกันกับวัดศรีสว่างวงค่ะคุณผู้ชม
จำได้ไหมที่ตอนนั้นเขามาสำเร็จความไคร่

แล้วตะโกนมาบอกบ้านนี้ลูกสาวสวยนั่นแหละค่ะ
จากการตรวจสอบก็คิดว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า

รวมถึงเธอไปสอบถามเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วยนะ
ว่าเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหม ครับ

ใช่ครับคือเจ้าของบ้านหลังนั้น
รวมถึงผู้ที่ถูกขยำก้นผู้หญิงคนนี้

เขาก็เหมือนเปรียบเทียบลักษณะบอกว่าคล้ายกัน
น่าจะเป็นผู้ชายคนเดียวกันน่าจะเป็นชายโรคจิตคนนี้
ก่อเหตุสองที่ก่อเหตุทั้งหน้าบ้านพัก
แล้วก็ก่อเหตุที่ภายในโบสถ์เลยนะครับ

ไปเร่งจับกลุ่มตัวผู้ชายคนที่โรคจิตคนนี้